ทุกผู้ชมครับแวะมาดูการเมืองหน่อย
ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกตั้งกันทั้งปีหรือเปล่า

คนกรุงเทพนะครับฟังข่าวนี้ก่อนนะครับ
วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเคาะแล้วนะฮะ
วันเลือกตั้งผู้ว่ากทม ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง พฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับ
วันเดียวกับนายกเมืองพัทยาด้วยนะฮะที่พัทยาชนบุรีนะครับ
วันนี้กรกตมีการประชุมกันแล้วก็ประกาศมาเรียบร้อยนะครับ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับทางเมืองพัทยาด้วยเลือกนายกเมืองพัทยานะฮะ
ซึ่งในส่วนของกรุงเทพเนี่ยนอกจากผู้ว่ากอทมแล้ว
จะต้องเลือกสกอีกห้าสิบคนห้าสิบเขต ท่านคงจะได้บัตรสองใบ
พัทยาเนี่ยเลือกนายกเมืองพัทยาหนึ่งคนแล้วก็เลือกสมาชิกสภาเมืองพัทยาอีกยี่สิบสี่คน
ส่วนวันรับสมัครใช้วันเดียวกันหมดเลยนะฮะวันรับสมัครเนี่ยผู้ว่ากอทมกับนายกเมืองพัทยาเนี่ยนะฮะ
พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สี่ เมษายน แล้วก็วันลงคะแนนเลือกตั้งวันหย่อนบัตร
อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เรา จัดให้อย่างแน่นอนเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะฮะ แล้วก็เห็นบิ๊กป้อมแว่วๆ ใช่ค่ะ
วันนี้มีรายงานข่าวทางการเมืองบอกแม่เดี๋ยวปลายปีไม่รู้จะยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งต้นปีหน้าหรือเปล่า